ไปต่อที่หัดใหญ่นะฮะเด็กหนุ่มสองคนนี้แว้นไม่ธรรมดา
เพราะว่าเป็นการแว้นหนีตำรวจที่ขอตรวจค้นเรื่องของยาเสพติด
กลัวโดนจับก็แว้นหนีสิฮะตำรวจเขาบอกว่าแหม่หนีพี่แบบนี้ไม่ได้
ไล่กันจนจนมุมแล้วครับเอาไปดูคลิปเลยฮะ
เสียงอะไรอะ อ๋อ กล้องกับหมวก
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ซอยสิบห้ารัตนะ

สุดท้ายสุดท้ายเหนื่อยวิ่งต่อไม่ไหว
ไปไม่รอดจนมุมแบบนี้ จากสองล้อเหลือสองเท้า สองเท้า
รถตำรวจเขาแรงอยู่แล้วไงหนีนักใช่ไหม
นี่ไล่จนแบบจนจนสุดท้ายเหนื่อยเองอะครับ
โดนจับนะฮะเป็นตำรวจชุดสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งสภหาดใหญ่
ขี่รถไล่ล่าวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีการตรวจค้น
หลังจากที่ตำรวจเขาออกตรวจแล้วก็เรียกตรวจค้นภายในซอย
รัตนอุทิศเขตเทศบาลนครหัดใหญ่
ก็พิรุธเยอะไม่ยอมให้ตรวจแล้วก็ขับรถหนีแบบนี้ก็ต้องไล่ตามจับให้ได้นะครับ
ตำรวจสองนายขี่รถตามเรียกว่ากัดไม่ปล่อยแล้วครับ
วัยรุ่นทั้งสองคนนี้หนีสุดชีวิตพยายามดึงเสื้อก็แล้ว
พยายามถีบรถให้ล้มก็แล้วก็ไม่ยอมล้มขี่วนเวียนไปมาในซอย
บางช่วงก็ขับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งขี่ย้อนสอนไปฝ่า
ไฟแดงบางจังหวะก็มีการขับรถปาดรถคันอื่นด้วยนะฮะ
ตำรวจใช้เท้าถีบกันไปแต่ก็สุดท้ายเนี่ย
เขาก็ทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีไปจนมุมเพราะความเหนื่อยวิ่งต่อไม่ไหว
ไปจนมุมอยู่ที่ถนนราชอุทิศเพราะว่าเหนื่อยแล้ว
สุดท้ายก็โดนจับแต่โดยดีนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสิบโมงเมื่อวานนี้เองครับ
ตำรวจเขาก็นำตัวมาสอบสวนคือนายไตรคุณโอศรีอายุยี่สิบเจ็ดอันนี้เป็นคนขับ
แล้วก็นายนันทพงศ์ทองแก้มแก้วอายุสิบเก้าปีเป็นคนซ้อน
ในตัวก็มีมีดปลายแหลมหนึ่งเล่มไปตรวจปัสสาวะแน่นอนนะครับ
ฉี่ม่วงเพราะว่าทั้งสองคนนั้นมีสารแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้าในร่างกายทั้งสองคนเสพยามา
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาคนขับไปก็คือนายไตรคุณเนี่ย
ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือว่าสร้างความเจ็บร้อนให้กับผู้อื่น
แล้วก็เป็นการขับขี่ยานผ่านะแล้วก็เสพยาเสพติด
ส่วนคนซ้อนนายนันทพงศ์ถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนการให้
ทำให้คนขับรถนั้นไม่คำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็เสพยาเสพติด
พร้อมกับยึดมอเตอร์ไซค์เป็นของกลางในการดำเนินคดี
แล้วก็ทั้งสองคนเขาบอกว่าเขาอ้างเขาตกใจที่เห็นตำรวจก็เลยขับรถหนีเฉย
แต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องของยาเสพติดนะครับ